นี่หลายคนอยากกลับบ้านนะครับก็ต้องไปดูเรื่องนี้กันด้วย

ครับ สวัสดีครับ ค่ะ ครับ
สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างฮะเรื่องของฟ้าฝนก่อนเลยครับ
ครับตอนนี้บรรยากาศทั่วไปของจังหวัดสงขลา นะครับครับ
ยังมืดฟ้ามัวดินอยู่นะครับมืดครับ
มีฝนตกโปรยเล็กน้อยนะครับ

ขึ้นลมตอนนี้ก็ขึ้นลมประมาณสามถึงสี่เมตรอยู่นะครับผม
คุณสมพรคะตอนนี้ที่คุณสมพรคุยโทรศัพท์กับเราอยู่นี่

อำเภอเมืองตอนนี้แดด เริ่มเริ่มมีแดดแล้วฮะ

ครับ พื้นที่อำเภอไหนของสงขลายังน่าห่วงอยู่ครับ

น่าห่วงก็อำเภอสถิงพระก็กับอำเภอระโนธนะฮะ

ตอนนี้หน่วยงานลงไปช่วยเหลือดูแลยังไงบ้างแล้วคะ
แล้วก็ หน่วยงานราชการและส่วนสติงพระก็เหมือนกันครับ
สติงพระก็มี ทางอำเภอสติงพระ ก็ได้ไปกำกับดูแล ครับ ครับ
เรื่องความปลอดภัยและเรื่องความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่
เมื่อคืนยังยังผู้อพยพยังพักอยู่ประมาณเกือบห้าถึงหกสิบคนนะฮะ ครับผม
ส่วนผลกระทบของแต่ละอำเภอนะครับ
เช่นอำเภอเมืองฮะมีผู้เลี้ยงปลากระพงได้รับผลกระทบเล็กน้อยนะครับ ครับ
ผู้เลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังของอำเภอเมืองตำบลก่อยอนะครับ
ปลาตายเล็กน้อยเนื่องจากน้ำฝุ่นนะฮะ
น้ำฝุ่นทำให้ปลาในกระชังเนี่ย กินอาหารน้อยนะฮะ ครับผม
ส่วนของอำเภอสถิงพระนะครับ ทั้งแปด ตำบลเลยนะครับ

มีกระเบื้องแฝกฮะกระเบื้องแฝก ครับ
ก็ ตำบลจะทิงพระ ตำบลกระดังงาตำบลวัดจันทร์ตำบลท่าหิน

คลองลีสนามชัย ลีหลวงนะฮะกระเบื้องแตกต้นไม้ ล้มทับบ้านชาวบ้านนะฮะ
หลายอย่างเลยครับบ้านเรือนเสียหายก็ประมาณห้าหลัง
ก็ยังมีคลื่นลมอยู่นะครับ
ซึ่งตรงนั้นแถวตำบลบ้านขาว

ซึ่งปกติแล้วคลื่นจะเล็กน้อยใช่ไหมครับ

ณตอนนี้คลื่นก็ประมาณเกือบสองเมตรเลยครับ

ตอนนี้ผู้อพยพจำนวนมากขนาดไหนแล้วฮะ
แล้วก็ทางจังหวัดเอง
ให้กลับบ้านหรือยังหรือว่ายังไม่ให้กลับฮะ วันนี้
วันนี้น่าจะทยอยกลับบ้านนะฮะ
เอาให้เป็นความสมัครใจของเจ้าของบ้าน
เพราะว่าอยู่ริมทะเล
ณวันนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ

แถวแถว ริมทะเลอ่าวไทยนะครับผม ครับ

ทีนี้ก็ต้องพูดถึงเรื่องของการสำรวจความเสียหาย
ทางจังหวัดมีนโยบายและแนวทางยังไงต่อครับ
ตอนนี้ทางจังหวัดจะได้

รู้ถึงความเสียหายทั้งหมดนะฮะ ค่ะ
ครับผมกับพืชไร่นาสวนผสมอะไรอย่างนี้นะ
เพราะตอนนี้ แถวฝั่งอำเภอสิงหนคร นะฮะอำเภอสิงหนคร อำเภอกระแสสินสถิงพระละโนดตอนนี้เขากำลังหว่านข้าวกันอยู่
ทำนา ตอนนี้นาก็เรียบร้อยเลยครับ ค่ะ
น้ำเต็มหมดเลยครับนาล่มหมดเลยครับผม
ครับ ก็ต้องทำความเยียวยาช่วยเหลือกันต่อด้วยนะหลังจาก

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราประจำจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ ค่ะ